คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าอาการของคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลพิธีกรชื่อดังกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าหลายคนเป็นห่วงนะคะเพราะว่าได้ข้อมูลมาว่าอาการของพี่นวัดเนี่ย
ค่อนข้างจะหนักอยู่พอสมควรเลยวันนี้เป็นวันที่สิบแล้วนะคะ
ที่คุณนวัดรักษาตัวอยู่นะคะล่าสุดในเฟซบุ๊คของคุณนวัดได้มีความเคลื่อนไหว
โดยคุณน้ำพัชรพร มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ
เป็นคนโพสต์ภาพนี้พอเห็นภาพนี้แล้วคนก็เป็นห่วง
เพราะว่าเนี่ยค่ะคุณนวัดใส่เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าภาพเมื่อสามวันก่อนเข้าห้องให้ออกซิเจนความดันสูง
มีอะไรฝากกำลังใจไว้ที่เพจนี้เท่านั้นขออนุญาตไม่ตอบเรื่องอาการ
ตามคำแนะนำของแพทย์ ส่วนเฟซบุ๊คของคุณน้ำเอง
ก็มีการโพสต์ภาพนะคะข้อความที่คุยกันกับคุณนวัด
เมื่อคืนนี้ประมาณสองทุ่ม ซึ่งคุณนวัดก็บอกว่าวันนี้รักษาหนักอยู่
แล้วคุณน้ำก็บอกว่าสู้นะ นี่นะคะก็บอกว่าให้พักผ่อน
นี่ค่ะ ประมาณนี้คือคุณคุณน้ำเนี่ยก็เขียนข้อความบอกว่า
คนป่วยบอกให้รออยู่ข้างนอกใจเย็นแล้วก็ติดแฮชแท็กว่า
ขอเวลาให้พี่นวัดพักแป๊บนะจ๊ะทุกคนคือคนก็ถามถ่ายเข้าไปเยอะ
ใช่เพราะได้ข่าวว่ามี เข้าไอ ซียูใช่ ไหม อืมก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ว่าอาการเป็นยัง ไง คืบหน้ายังไง อื ม